คุณผู้ชมครับปฏิบัติการในการช่วยชีวิตทีมหมูป่า

ถือว่าเป็นการกู้ภัยในถ้ำระดับโลกนะครับ

ดำน้ำในถ้ำการกู้ภัยในถ้ำ

หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจจากรายงานครับ
ในวันนี้ทีมนักประดาน้ำจากอังกฤษ
ผู้มีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ได้เดินทางกลับประเทศแล้ว
แต่มั่นใจได้ว่าชื่อของนักดำน้ำกลุ่มนี้
ทั้งในจอห์นวาเลนเทนในริกสแตนตัน

จะอยู่ในใจคนไทยไปอีกนาน

ถึงสนามบินสุวรรณภูมิ

โดยมีรัฐมนตรีจากสามกระทรวงเป็นตัวแทนคนไทย

และส่งพวกเขาเดินทางโดยสวัสดิภาพ
โดยที่เจสันมาลินสันทิ้งข้อความสั้นๆให้กับ
ทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
ที่พวกเขาช่วยเอาไว้ได้
เราขอบคุณมากว่าเราจะได้ให้พวกเจสันออกไป
และรับทราบขอบคุณ

จอห์นวอลันเทนก็เดินทางถึงอังกฤษ
ในฐานะหนึ่งในคนที่พบเด็กคนแรก
เขาเปิดใจถึงภารกิจที่เมืองไทย
ยืนยันว่าตัวเขาไม่ใช่ฮีโร่
เราไม่ใช่ฮีโรคเราก็ควรเอาความสำคัญ
ควรระเว่นมากในสถานีของเรา

หลายคนบอกว่าภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตจากถ้ำหลวง
คือการรวมดาวนักประดาน้ำมือฉมัง

หมายเดียวกันคือความปลอดภัยของผู้ประสบภัยทั้ง สิบสาม คน
มิโซพาซี่นักดำน้ำชาวฟินแลนด์คือหนึ่งในนั้น
เขาได้เปิดเผยช่วงเวลาของการทำภารกิจ
ที่ต้องแบ่งนักดำน้ำเป็นทอด
เพื่อลำเลียงเด็กผ่านอุปสรรค
ซึ่งทำให้ภารกิจที่ถ้ำหลวงไม่ใช่เรื่องง่าย

ที่ทำให้พวกนักดำน้ำมากขึ้น
เมื่อวันก่อนนายเมาคอมเทิร์นบู

มีโอกาสพูดคุยกับนายแพทย์ริชาร์ดแฮวิส
ผู้มีบทบาทสำคัญในการประเมินสุขภาพ

ก่อนถูกลำเลียงออกจากถ้ำ
ซึ่งนอกจากหมอแฮลิสจะกล่าวขอบคุณทุกฝ่าย
รวมทั้งยกย่องหน่วยซิลและเจ้าหน้าที่คนอื่น
รวมทั้งเด็กว่ามีส่วนทำให้ภารกิจลุล่วงด้วยดีแล้ว
เขายังเปิดใจถึงช่วงที่ยากที่สุดในถ้ำหลวงด้วย
มันควรได้เชิญกับของทุกคนและความทรงความความทรงความ
เข้าใจว่าซักทีมที่ต้องเข้ามาความล้อมของตัวเอง
พวกเขาเจอให้กลับมาอยู่มาแล้วเขาเชื่อว่า
เสียงจากนักประดาน้ำที่เปิดใจหลังเสร็จสิ้นภารกิจ
ช่วย สิบสาม ชีวิตจากถ้ำหลวง
สะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า
นี่คือการกู้ภัยระดับโลก
ที่มีความยากที่สุดอีกครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์
และยังเป็นภารกิจที่เต็มไปด้วยการร่วมแรงร่วมใจ
จากทุกฝ่ายทุกเชื้อชาติ
เป็นปฏิบัติการของมนุษยชาติที่แท้จริง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน